นี่เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ

แล้วรถเกิดไหลทำให้ต้องวิ่งไล่ตามรถเพื่อเปิดประตู

เพราะว่ารถเบียดร่างอัดติดข้างกำแพง
จนเสียชีวิตต่อหน้าภรรยา
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พร้อมหน่วยกู้ภัยตรวจสอบเหตุรถพ่วง
เบียดคนอัดกำแพงโกดังเสียชีวิต
ภายในโกดังสินค้าแห่งหนึ่งในตะบนท่าสะอ้าน
พบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อพุ่งชนอัดกำแพง
ส่วนตัวรถฝั่งขวาเบียดกับกำแพงโกดังเก็บของ
โดยมีนายไพรวันคำล้อมอายุสามสิบสามปี
คนขับถูกอัดติดเสียชีวิตในท่ายืน
เจ้าหน้าที่ต้องค่อยขยับรถเพื่อนำผู้ตายออกมา
ก่อนจะส่งศพชนะสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลบางประกง
จากการสอบสวนนางสาวประพัดศรขวัญศุกร์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ภรรยาผู้ตายให้การว่าขณะที่สามีจอดรถแล้ว

ระหว่างนั้นรถที่จอดไว้เกิดไหล
สามีพยายามวิ่งตามจะเปิดประตูรถ
เพื่อจะใช้มือเหยียบเบรกไว้แต่ไม่ทัน

ถูกรถเบียดอาจติดกำแพงจนเสียชีวิต

ก็มาอยู่กันตรงนี้ค่ะมาอยู่หน้าบ่อใช่ค่ะมาดูมารอดูว่า

เราก็วิ่งไป ใช่ค่ะจะเปิดประตูขึ้นไปเหยียบเบรกแล้วเขาขึ้นไม่ทัน ไม่ทันแต่ไม่มีใครมายุ่งอะไรด้วยใช่ไหม
ด้านตำรวจสพลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

ช่วยกันนำตัวนายบุญเลี้ยงนิตนาโรธอายุ สี่สิบเจ็ด ปี

เนื่องจากเท้าติดกับคอนโซลหน้ารถสิบล้อ

หลังถูกรถเทลเลอร์บรรทุกขวดมาเต็มคันรถ

บริเวณสะพานข้ามคลองชนลประธาน

เหตุการณ์ก็ผมก็ขับมาดีๆก็รถเขาวิ่งมาชนตูดผมครับ รถพ่วงหรือรถอะไรไม่รู้รถเทรลเลอร์ รถอะไรครับมาชน

ขนไม้ไปไหนฮะ นี่จะไปโรงงานโรงงานกระดาษนี่ครับประตู

เนี่ยมาจากนพวงศ์นะครับ

มีนายบุญเลี้ยงผู้บาดเจ็บเป็นคนขับ

ทำให้รถเทลเลอร์ที่ขับตามมาด้วยความเร็ว
เบรกไม่ทันจึงเบี่ยงขวาเพื่อแซงแต่ไม่พ้น

ทำให้รถสิบล้อเสียหลักตกลงไปในคลอง
เจ้าหน้าที่จะประสานคนขับรถทั้งสองคัน
มาสอบถามถึงสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป